เห็นเลยเห็นพญาบึ้ง
เออพญาบึ้งมาพร้อมกับอะไร

พญาบึ้งเขาอยู่หลังวัดโบสถ์ราชสัทธาธรรม
เอาไปหลังวัดอีกแล้ว ชวนไปหลังวัด

เพราะว่าพญาบึ้งเขาอยู่ตรงนั้นจะไปที่อื่นไม่ได้
ชาวบ้านเขาไปทำพิธีเสี่ยงทายขอเลขเด็ดจากพญาบึ้ง
ม้วนเศษกระดาษที่เขียน ศูนย์ถึงเก้า
มีสามจุดด้วยนะสามสิบใบอะ ไป อ๋อสามเซต

รอให้พญาบึ้งเขาดันเศษกระดาษขึ้นมาที่ปากรู อ๋อ

เพราะรอตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ

ยังไม่ออกมา โอ้ย

แต่ก็ถามว่ารอไหมรอ
รอจนเห็นพญาบึ้งดันเศษกระดาษออกมา

ส่วนอีกชุดมีสองใบอ้าว
มีห้าใบไม่ดันมาให้ครบให้หกล่ะคะ
สุพัสราทำเล่นที่เนี่ยเวลาเขาให้เป็นชุด
เขาจะให้อย่างนี้ชุดหนึ่ง สาม ชุดหนึ่ง
เป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีของที่นี่เป็นแพทเทิร์น
แล้วลักษณะ การให้แบบนี้เหมือนกับปลายประทัดเหมือนกันนะ อันนี้เรื่องจริง
ปลายประทัดมันจะมีสองแถว

ถ้าบอกหมดเหมือนกันมันจะยากตรงที่ไปหาซื้อ

มันเป็นวิถีชาวบ้านนะแล้วเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความเชื่อใช้จินตนาการ
กันด้วยใครไม่มีความเชื่อด้านนี้ก็ไม่ได้ไปว่าอะไรใครเพราะว่าสุดท้ายแล้วการไปทำให้พญาบึ้งเอาเศษกระดาษออกมาไม่มีใครเดือดร้อน